ไปดูคุณป้าที่จังหวัดเลยกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
คุณป้าท่านนี้ไปแจ้งความกับตำรวจเลยค่ะ

มาขู่ทวงเงินแล้วก็ข่มขู่จะเอาชีวิตคุณป้าด้วยค่ะ

คนนึงเสื้อขาวคนนึงเสื้อดำที่เขาบอกว่าเป็นแก๊งทวงหนี้นี่แหละนะคะ

ในบ้านที่ตำบลหนองบัวเมื่อเย็นวันที่สิบสามธันวาคมเข้ามาทวงเงินกู้และพูดข่มขู่นะคะ
แล้วก็โตเถียงกันอย่างในคลิปนี่แหละค่ะ
ทีมข่าวก็ไปหาป้าสมบุญก็เล่าให้ฟังบอกเมื่อต้นปีนี้ไปกู้เงินมาแสนหนึ่ง

จากจังหวัดอุทัยธานีก็มาจ่ายหนี้แทนลูกสาวแล้วค้ำประกันเงินกู้นอกระบบส่วนหนึ่งก็มาลงทุนทำน้ำดื่มด้วย
ผ่อนดอกวันละสามหมื่นผ่อนดอกไปแล้วกว่าหนึ่งแสนบาทเลยเงินต้นที่กู้ยืมมาแล้วนะคะ
จนหลังเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีเจอโควิดก็ขอผัดผ่อนแต่เจ้าหนี้ไม่ยอม
เมื่อวานเย็นก็มีผู้ชายสองคนขับรถเก๋งบุกมาที่บ้าน บอกว่าข่มขู่เอาชีวิตและจะเอาท่อนเหล็กแป๊บมาฟาดตนเอง
สามีต้องไปเอามีดมาเพื่อจะป้องกันตัวแล้วก็เลยเป็นที่มาของการมีปากเสียงในคลิปนี่แหละค่ะ
วันนี้ก็เลยต้องแจ้งความกับตำรวจสภ.ภูเรือขอให้ดำเนินคดีกับชายสองคนที่ป้าบอกเป็นแก๊งทวงหนี้ก็ขอให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ